ช่วงนี้น้ำมันยังผันผวนอยู่ตลอดเลยเพราะฉะนั้นอัปเดตเรื่องของเศรษฐกิจ
เรื่องของภาวะตลาดทุนกันหน่อย วันนี้มีสองท่านพูดคุยกันในครอบครัวบัวหลวงของเรานะคะ
คุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์
แล้วก็คุณดนพัฒน์เย็นชัยสิทธิ์ผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

สวัสดีครับ คุณมิ้นท์อรัชพรและผู้ชมทางบ้านครับ
เมื่อวานนะฮะตื่นเต้นใหญ่เลย
รู้สึกว่าสั่นไหว

ตอนแรกผมนึกว่าแบบเอ๊ะผมทำงานหนักไปหรือเปล่าเนี่ย

ภาพของตลาดเมื่อวานเนี่ยนะฮะก็ตรงกันข้ามเลย
เพราะว่าเมื่อวานตลาดก็ยังปรับตัวขึ้น
ไม่แน่นะเพราะว่ามันไหวหลังจากตลาดยัง ปิดไปแล้วไง
ต้องมาดูว่าวันนี้ตลาดจะอ่อนไหวหรือเปล่า

คือเคลื่อนตัวออกข้างไปเรื่อยเหมือนลังเล
ใช่ไม่รู้ว่าไปที่ทางจะไปทางไหน
นะครับก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยนะครับมาประมาณ สาม สัปดาห์นะครับ
แล้วก็จริงแล้วถ้าเกิดดูในส่วนของหุ้นต่างประเทศ

ซึ่งตรงนี้เองก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เราต้องมาดูว่า

นักทุนอาจจะต้องชะลอหรือมองว่าทิศทางตลาดจะปรับตัวขึ้นต่อ

ที่เราคุยกันก็คือทองคำก็นิ่งน้ำมันก็ลดลงบ้าง

ก็แสดงว่าตรงนี้มันต้องเป็นปัจจัยที่คนทั่วโลกเนี่ยจับตาจริง อืม
ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็เป็นอะไรไม่ได้หรอก
นอกเหนือจากการประชุมของเรียกว่าผู้นำทางด้านการเงิน
ตัวเลขเศรษฐกิจจะออกมาไงไม่สนใจแหละ
จะพูดว่าอะไรอ่า

ต้องบอกว่าตั้งแต่มีประธานเฟดมา สองสาม คนช่วงที่ผ่านมาเนี่ย

ฉะนั้นในแง่วันนี้ผมก็ลองเข้าไปดูนะครับ
ก็ต้องบอกว่าคนอเมริกันเนี่ยเขาก็เป็น
เป็นเรียกว่านักการเงินนะ
เขาก็มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่จะสะท้อน
มุมมองของตลาดนะครับว่า
ตอนนี้นักลงทุนเทรดเดอร์ในตลาดเนี่ย
ประเมินเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ
ของสหรัฐในเดือนกันยายน

มันสะท้อนว่าคนในตลาดเนี่ย
มองว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย
นะครับในเดือนกันยายนของสหรัฐเนี่ย

โอกาสที่จะเกิดขึ้น นะครับ

เลื่อนไปที่เดือนธันวาคม

ถ้าเราดูในมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์
ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้ถึงกับดีมากนะของสหรัฐ
คือมันดีอะในระดับหนึ่งแต่ตอนนี้สิ่งที่ต้องเริ่มจับตาแล้ว
ก็คือเรื่องการปรับขึ้นอัตราเงินเดือนของคนสหรัฐตอนนี้เริ่มชะลอตัว
นะครับในขณะเดียวกันในเรื่องของตัว อัตรา การว่างงานของคนสหรัฐเนี่ย
เริ่มทรงตัวเหมือนกันไม่ยอมลงต่อ
ยุโรปญี่ปุ่นเองเนี่ยกำลังจะยังคงดอกเบี้ยในระดับต่ำ
ถ้าสหรัฐขึ้นอัตราดอกเบี้ยปู๊ดป๊าดขึ้นไปเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
แน่นอนเงินดอลลาร์แข็งค่าปู๊ดป๊าดทันทีเลย
แล้วก็จะส่งผลให้ ภาคของการผลิตภาคการส่งออกของคนสหรัฐเนี่ยจะสุดท้ายก็ชะลออยู่ดี
อันนี้ก็เป็นอะไรที่หลายคนเนี่ยจับตากันในสุดสัปดาห์นี้ ครับ
ถ้าแนวโน้มเป็นลักษณะของการขึ้นดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยมันจะมีผลกระทบยังไงบ้างครับ
แน่นอนนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ
นั่นหมายความว่าธนาคารกลางนะครับธนาคารชาติทั้งหลายที่ใหญ่ของโลกเนี่ยนะครับ
เขากำลังมองว่าเศรษฐกิจดีแล้วกลัวเรื่องความเสี่ยงนะครับของเงินเฟ้อ
การบริโภคการลงทุนที่มากเกินไปเดี๋ยวจะไม่สมดุล
เขาจะดึงเงินออกจากระบบ นะครับฉะนั้นเนี่ยเงินก็จะแพงขึ้นแพงขึ้น
ส่งผลให้คนจับจ่ายใช้สอยเวลาเราจะกู้เงิน
กู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถ ผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับ
ยิ่งอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ยคนก็จะใช้น้อยลงกู้น้อยลง
ครับ นะครับตอนนี้ถ้าเราบอกว่า อเมริกา จบไปแล้ว นะครับเป็นเรื่องของคนทั่วโลก
คนไทยเนี่ยตอนนี้ก็พูดกันถึงเรื่องเกี่ยวกับเงินปันผล
เพราะว่าช่วงนี้ประกาศขึ้นเครื่องหมายปันผลเยอะมาก

ใช่นะครับซึ่งต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ตลาดเคลื่อนไหวยังไง
โดยปกติแล้วถ้าเราดูตัวเลข

ในช่วงที่ตลาดกำลังรอการขึ้นเครื่องหมาย

เพราะคุณคุณหมอลองคิดดูว่า
บางท่านเนี่ยถือหุ้นมาสองเดือนสามเดือนสี่เดือนหกเดือน
จะจ่ายเงินปันผลอยู่แล้วบริษัทจะเอาเงินปันผลให้เราอยู่แล้ว
ฉะนั้นคุณจะมาขายทิ้งทำไมนะครับ
แต่ที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าภาพของการจ่ายปันผลเนี่ย
มันเริ่มประกาศไปหมดแล้วนะครับ

เรื่อยแล้วก็ต้นเดือนกันยายนเนี่ย
ก็ต้องขึ้นเครื่องหมายกันไปเรื่อยแหละนะครับ

เดสไลน์เนี่ยก็คือประมาณ
เดือนแปดกลางเดือน ครับ

ก็จะมีการประชุมแล้วก็ประกาศจ่ายเงินผลขึ้นเครื่องหมาย

กันยาบางบริษัทเนี่ยเกือบถึงต้นตุลาด้วยซ้ำนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่า

ถ้าเจเน็ตเยเลนไม่ได้พูดอะไร ที่ทำให้คนตกใจ
นะครับคนก็จะรอรับเงินปันผล

กว่าเราจะเห็นอเมริกาคุยกันเรื่องดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งก็กันยายนแล้วครับ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมองถึงกลยุทธ์นะครับ
ถ้าเกิดภาพรวมของตอนนี้เป็นในลักษณะของไซด์เวย์
จริงแล้วนักทุนสามารถทำได้สองแบบ

ถ้าตลาดปรับตัวขึ้นทำไฮใหม่
ก็จะเป็นสัญญาณบอกว่าแนวโน้มมันสามารถส่งต่อทำให้ตลาดมันขึ้นไปได้

เราก็ต้องดูว่ากรอบถัดไปจะเป็นเท่าไหร่
ตอนนี้ก็หลายคนพูดกันนะครับตัวเลขเนี่ย
บอกว่าถ้าปรับตัวลงเนี่ยยอมรับได้นะ
แต่ตัวดัชนีตลาดทุนไทยไม่ควรต่ำกว่า
การสวิงระยะสั้น สิบยี่สิบ จุดสำหรับดัชนีระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดขึ้นไปเนี่ย

กรอบตรงนี้ก็คือลงได้ประมาณ ห้าสิบ จุด
ใช่ครับนะครับดังนั้นจริงแล้วเนี่ยก็ยังไงก็ตามนะฮะ

แล้วก็ช่วงนี้ดูเหมือนประเด็นต่างๆเนี่ยในเมืองไทยเราก็ไม่ไม่ได้มีประเด็นใหม่ๆ
ก็คงต้องไปดูเรื่องของแนวโน้มของอัตราดอกเบี้ย
ที่จะมีโอกาสว่าจะปรับขึ้นปรับลงอย่างไรนะครับ
ก็ตอนนี้นะครับถ้าเกิดผู้ลงทุน ตอนติดตามการลงทุนอยู่
นะครับ ก็ควรจะต้องเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด
นะครับก็สำหรับวันนี้จบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณชัยพรกับคุณดนพัฒน์ด้วยนะคะ
ก็บอกว่าคุณผู้ชมนะเห็นทั้งตัวเลขแล้ว
แล้วก็ได้ฟังการวิเคราะห์จากครอบครัวบัวหลวงไปแล้ว
น่าจะเอาไปตัดสินใจในการลงทุนต่างได้นะคะ